คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องของผับบาร์ตอนนี้เขาเปิดได้แล้วเหรอ
ตอนนี้เหรอคะ ใช่ เออมันเปิดไม่ได้ สินะคะแล้วเนี่ยล่าสุดแม้ว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนมาตรการ
ว่าให้สามารถทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เนี่ยถึงเที่ยงคืนแต่มันก็ต้องเป็นร้านอาหารใช่ไหม
อันนี้มีผับบาร์ชาวบ้านไปร้องเรียนโอ้โหเปิดกันโจ่งครึ่ม
ดึกดื่นไม่ปิดสักทีแน่นอนว่าฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่
เขาบอกว่าไปกันเนี่ยโอ้โหเจอนักท่องเที่ยวเป็นสี่ร้อยกว่าคน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วไปเจอปัสสาวะสีม่วงซะด้วยนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอปลวกแดง
แล้วก็ยังมีตำรวจภูทรปลวกแดงเนี่ยกว่าห้าสิบนายนะคะ
ไปปิดล้อมตรวจค้นผับผับนี้เขามีชื่อว่ามาหาไรไรเนี่ย
ไม้มาลายรอไรรอเรือนะคะมหาลัยตั้งอยู่ที่ถนนสายปลวกแดงค่ะค่ะ
อยู่ที่ระยองนี่แหละตอนนั้นเนี่ยไปถึงโอ้ยเจอกันเยอะแยะเลย
นักท่องเที่ยวชายหญิงค่ะสนุกสนานกับการดื่มกิน
ท่ามกลางเสียงเพลงที่บอกเลยว่าดังกระหึ่ม
คือไปดูแล้วสี่ร้อยกว่าคน
ทีแรกจะบอกว่าเอ๊ะคุณนัทธนันหรือเขาขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหารหรือยังไงนะ
อืมแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามันปรับเปลี่ยนแบบไม่ถูกวิธีแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันคือเปิดเป็นผับจริง แล้วเล่นเต้นกันสนุกสนานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียบค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไปดูทางด้านของผู้จัดการหน่อยผู้จัดการเนี่ยคือนายสราวุธเดียวสำราญค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยยอมรับเลยค่ะบอกว่าแอบลักลอบเปิดผับจริงๆโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ทีนี้ก็เอาตัวนายสารวุฒิผู้จัดการไปลองตรวจปัสสาวะดูอ้าวเนี่ยผู้จัดการก็ปัสสาวะสีม่วง
แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีกนะคะ สี่ถึงห้า คนที่เป็นสีม่วงเหมือนกัน
แล้วก็ยังไปเจอไอ้ตัวกัญชาแห้งเนี่ยถูกวางทิ้งเอาไว้บนเก้าอี้ห่อหนึ่งด้วย
แน่นอนล่ะค่ะไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของหรอก
ทางด้านของนายอำเภอปลวกแดงคุณชัยพรแพรพิรมรัตน์ค่ะ
ก็เล่าแบบนี้บอกชาวบ้านมาร้องเรียนตลอดเลยว่าผับที่นี่แอบเปิดให้บริการ
แล้วก็เปิดตั้งแต่ช่วงสงกรานที่ผ่านมา
ตอนแรกเนี่ยทางด้านของนายอำเภอเขาบอกว่าเขาคิดว่ามันเป็นร้านอาหารธรรมดาแหละ ทีนี้พอมาตรวจสอบอ้าวมันไม่ใช่มันคือผับนี่นา ตั้งแต่ผมมาเขาไม่เคยเปิดเพราะว่ามันปิดเรื่องโควิดใช่ไหมครับอันนี้ก็เท่าที่ทราบเนี่ยมีช่วงเทศกาลก่อนสงกรานต์
ผมเห็นเขาเห็นมีคนร้องเรียนอยู่เหมือนกัน
แต่ผมเข้าใจว่าเป็นร้านอาหาร ก็เลยให้ทางประหลัดอำเภอเนี่ย
มาตรวจสอบคราวที่แล้วแล้วก็ให้คำแนะนำไป
ตอนนี้เราตรวจปัสสาวะในนักท่องเที่ยวก็เจอสามสี่คน
แล้วก็มีผู้จัดการร้านตอนนี้เรายังไม่ได้ข้อมูลลึก
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ตรวจพบปัสสาวะสีม่วงตำรวจเนี่ย
ก็เอาตัวไปตรวจอีกครั้งแล้วค่ะว่าจะเจอสารเสพติดอีกหรือเปล่า
มาตรวจซ้ำนะก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายแหละ
คือผับบาร์พวกนี้จริงก่อนนี้เขาก็มีการอนุญาตให้ปรับเปลี่ยนเป็นร้านอาหาร

ดูทรงแบบนี้คือผับชัดนะคะ